ไปดูที่อุบลราชธานีกันนะครับ
มันมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว
เหตุระหว่างแม่ยายกับลูกเขยที่ไม่ถูกกันนะครับ
แล้วก็ตัวลูกเขยเองก่อเหตุ
ชักปืนออกมายิงแม่ยายจนได้รับบาดเจ็บ
เพื่อจะชิงตัวลูกสาวของตัวเอง

ไม่อยากให้ทางแม่ยายเลี้ยงหลาน
ก็คือลูกอยู่กับแม่อยู่กับคุณยาย

ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุครั้งนี้นะครับ

ตำรวจอุบลราชธานีสามารถที่จะจับกลุ่มตัว

หลังถูกตามรวบตัวจากเหตุยิงแม่ยายบาดเจ็บ
ลูกสาวอายุห้าเดือนภายในบ้านพักในซอยจันทร์สว่าง
บ้านหนองไผ่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา

ผู้ต้องหายังได้อุ้มลูกสาววัยห้าเดือนหลบหนีไปตามทุ่งนา
เจ้าหน้าที่คราวนั้นได้ปิดล้อมกดดัน

ก่อนที่ตัวเองนั้นจะตัดสินใจอาศัยความมืดหลบหนีไป
แล้วก็ถูกตามรวบตัวได้หลังผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ก่อเหตุขึ้น
เพราะไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผู้ต้องหาเคยทำงานให้
อยู่ในบ้านกับอดีตแม่ยายและแฟนสาว

ก็เลยจะไปเอาลูกมาเลี้ยงเอง
ชิงตัวลูกสาวออกไป
โดยไม่ได้ยิงแม่ยายนะเนื่องจากเป็นปืนปลอม

ผู้ต้องหายังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าที่ตัวเองถูกจับก่อนหน้านี้

เพราะมีคนชักชวนให้เสพยาบ้า

จากนั้นรุ่นพี่ก็ไปสู่ขอแฟนสาวด้วยสินสอด แปดหมื่น บาท
ในขณะที่แฟนสาวตั้งคันลูกของตัวเขาเนี่ย

เรื่องของชู้สาวอะไรก็ว่ากันไป

การให้การภาคเศษว่าผู้ต้องหาเพียงครอบครองอาวุธปืน
ไม่ได้ยิงแม่ยายก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับ

ที่จะส่งตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ